ครับคุณผู้ชมวันนี้ปิดท้ายกันด้วยอีกหนึ่งข่าวดีครับ
เป็นกรณีที่น่าภาคภูมิใจนะครับ
เพราะว่าลามีน่าเองเขาชวนคนไทยมาร่วมด้วยช่วยกันในโครงการรักโลกกับลามีน่านะครับ
โดยชวนกันมาติดฟิล์มให้กับโลก ลดภาวะโลกร้อนนะครับ
ลามิน่าเดินหน้ากิจกรรมเพื่อสังคมตอบแทนแผ่นดินเกิดครับ
ลดโลกร้อนด้วยการติดฟิล์มให้โลกในโครงการรักโลกกับลามิน่า
ซึ่งจัดขึ้นต่อเนื่องเป็นปีที่ สิบ แล้วนะครับ
โดยฟื้นฟูป่า ห้าสิบ ไร่ในพื้นที่สถานีวนวัฒนวิจัย สแกราช
ตำบลอุดมทรัพย์อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชศรีมา
ร่วมคืนผืนป่าให้กับประเทศไปกว่า สี่ร้อยห้าสิบ ไร่
จำนวนต้นไม้มีมากกว่า หนึ่งแสนต้นแล้วนะครับ
โดยบริษัทเทคโนเซลเฟรจำกัดผู้นำเข้าและจำหน่ายฟิล์มกรองแสงรถยนต์และอาคารลามิน่า

ซึ่งได้รับการรับรองจากหลายต่อหลายประเทศด้วยกันนะครับ
แล้วก็ถือว่าเป็นเจ้าเดียวที่น่าภาคภูมิใจในประเทศไทย
เพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเขาสามารถที่จะไป สร้างชื่อเสียงได้
ในทั้งอังกฤษ ญี่ปุ่น อเมริกา สวีเดน เป็นต้นนะครับ
โดยกิจกรรมในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากนายชลทิศสุรัสวดีอธิบดีกรมป่าไม้
เป็นประธานในพิธีได้รับความร่วมมือจากกรมป่าไม้
ชมรมรถขับเคลื่อนสี่ล้อกลุ่มกระทิงโทน
คณะผู้บริหารศูนย์ตัวแทนจำหน่ายกลุ่มลามิน่าแฟนเพจ
ผู้ใช้ฟิล์มกรองแสงลามีน่าสื่อมวลชน และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
ร่วมกันปลูกป่าพลิกฟื้นคืนความอุดมสมบูรณ์จำนวนทั้งสิ้น ห้าสิบ ไร่
ณสถานีวนวัฒนวิจัยสแกราชตำบลอุดมทรัพย์
อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา
โดยโครงการรักโลกกับลามีน่าปีที่ สิบ นี้ติดฟิล์มให้โลก

เนื่องจากว่าแปลงปลูกป่าที่บริษัทได้จัดเตรียมเอาไว้
น้อมนำศาสตร์พระราชาเกี่ยวกับการพัฒนาป่าไม้ทั้งหมด
มาเป็นแปลงเพื่อการศึกษาวิจัยและสาธิตรูปแบบการปลูกป่า
ตามศาสตร์พระราชานับว่าเป็นแปลงแรกและแปลงเดียวในประเทศไทย
ที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้สู่การพัฒนาป่าไม้ของประเทศ
นอกจากนี้ยังมอบเงินเพื่อสนับสนุนและดูแลพื้นป่าดังกล่าว

เป็นระยะเวลาอีกสองปีเพื่อบำรุงรักษาต้นไม้ในโครงการ
เจริญเติบโตอย่างยั่งยืนตลอดไป

มีอัตรารอดและก็เติบโตสูงถึง เก้าสิบห้า
นอกจากนี้ก็ได้บริจาคอุปกรณ์กีฬาให้แก่โรงเรียนในชุมชน
แก่โรงเรียนบ้านห้วยน้ำเข็มโรงเรียนบ้านบุตโก
เพื่อสนับสนุนด้านการกีฬาแก่เยาวชนในพื้นที่อีกด้วยนะครับ